ชาวบ้านไปเห็นเอ๊ะผู้ชายคนหนึ่งตะคุ่มตะคุ่มไปทำอะไร
ลักลอบตัดสายเคเบิลแล้วหลักฐานมันคาตา
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตำรวจบอกว่าไหนดูซิ
แล้วชาวบ้านเขาเห็นกำลังหนีเข้าป่าไป
นี่คือบางทีพอตัดสายเคเบิ้ลข้างในมันเป็นทองแดงใช่ไหม

ตำรวจมาชาวบ้านบอกนั่นไงวิ่งเข้ามาในป่า
และตำรวจก็ตามไปรวบตัวได้แต่ว่าตอนแรกต้องปิดล้อมพื้นที่เอาไว้ก่อน

เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านเขาดินตะบนเขา
ท่าพระอำเภอเมืองที่ชัยนาธเมื่อคืนนี้เอง
ตำรวจก็ไปโอ้โหนี่สายเคเบิ้ลถูกตัดเอามาหลายเส้นห้อยตรงแต่งตรงแต่งอยู่อย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีเคเบิลอีกจำนวนนึงถูกวางเอาไว้คือตัดเสร็จแล้วล่ะ

ระหว่างนั้นพลเมืองดีบอกนี่ไงคนตัดอยู่ข้างในซ่อนตัวอยู่ในป่าละม้อข้างทาง
นะฮะจากนั้นก็เห็นผู้ต้องสงสัยเขาบอกว่าเขาเห็นตำรวจท่าทางไม่ดีเขาก็เลยรีบวิ่งหนีออกไป
ที่บริเวณหน้าที่ทำการของอบตเขาท่าพระ
ตำรวจก็วิ่งตามสิครับนี่ตามก็ไปเจอนี่พ่อหนุ่มเสื้อส้มนี่แหละครับ
ทราบชื่อคือนายอัธพรปั้นเน่งอายุยี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
ตำรวจก็ตามจับกลุ่มได้ทันทีครับ
ถามยังไงไปตัดทำไมเอาไปทำอะไรตัดใช่ไหม
ก็พูดวกไปวนมาปฏิเสธผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ตัดสายเคเบิ้ล
โจร แถมยังทำตาขวางใส่ตำรวจด้วยแต่พอเค้นถามไปเค้นถามมาเอาดีๆไหนจับโจรอะไรแ ละนี่ สายเคเบิลใครเป็นคนตัดก็ชาวบ้านเขาเห็นว่าคุณเป็นคนตัด เค้นไปเค้นมาจะบอกว่าจับโจรอ๋อโอเคผมสารภาพ อื ม ค่ะ
ผมเป็นคนทำเพราะอะไรเพราะว่าผมต้องเลี้ยงคนในครอบครัวนะฮะผมมีพ่อเลี้ยงอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็มีลูกน้องอีกหนึ่งคนพากันออกมาตัดสายเคเบิ้ล
นะพอมีคนเห็นก็เลยทำยังไงดี
เลี้ยงกับลูกน้องขับรถเก๋งหลบหนีไปทิ้งเขาไว้คนเดียวครับ
เอาไปฟังเสียงท่าทางตอนเขาสารภาพหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ มากันสามคนมีใครมั่ง มีไอ้กิมนายรุ่งเรือง ครับผม ไอ้ชินวัตรใช่ไหม
เราเนี่ยนั่งอยู่ในรถครับผมแล้วคนลงไปตัดคือไอ้จินครับผม
ตอนแรกให้การแบบนี้นะล่าสุดวันนี้สอบปากคำอีกทีนึง
กลับลำอ๋อผมทำคนเดียวพ่อเลี้ยงกับลูกน้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ตำรวจบอกอ้าวยังไงเมื่อคืนพูดอย่างเช้านี้พูดอย่าง
เดี๋ยวจะมีการสอบสวนขยายผลแล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าประวัติเขาเคยก่อเหตุมาหรือเปล่า
การลักลอบตัดสายเนี่ยแต่เบื้องต้นนะตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เคยไปก่อเหตุในพื้นที่อุทัยมาก่อนนะความเสียหายก็ค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวรอประเมินแล้วก็เอาผิดต่อไปแล้วก็อีกสองคนที่เขากล่าวอ้างคือ
พ่อเลี้ยงกับลูกน้องก็ต้องตามตัวมาสอบส่วนและดำเนินคดีด้วย